ยามที่คนไทยทุกข์ยากแบบนี้นะคะคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ
ในเครือไทยรัฐก็ไม่ทิ้งคนไทยนะคะ
โดยผู้บริหารไทยรัฐทีวีนะคะเป็นตัวแทนรับมอบยา
จากบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดเพื่อที่จะส่งต่อไปช่วยเหลือพี่น้อง
ในพื้นที่ภาคใต้ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมค่ะ
นางสาวจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์
และการตลาดไทยรัฐทีวีเป็นตัวแทนรับมอบของช่วยเหลือน้ำท่วมภาคใต้
จากนางสาวสุวรรณาบุญคุณศักดิ์ผู้จัดการฝ่ายโฆษณาและประชาสัมพันธ์
บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดที่ร่วมบริจาคทิฟฟี่ยาบรรเทาหวัด
จำนวน ห้าหมื่น แผง และยาคานาโซนรักษาโรคน้ำกัดเท้า
จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน หลอดที่นำมาร่วมบริจาคกับไทยรัฐทีวี
เพื่อนำไปส่งต่อให้ถึงมือกับผู้ประสบปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้
โดยนางสาวสุวรรณาบอกว่าบริษัทไทยนครพัฒนาเป็นห่วงผู้ประสบปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้
ปัญหาน้ำท่วมครั้งนี้ถือว่าหนักมาก
และสิ่งจำเป็นที่สุดขณะนี้ก็คือยารักษาโรค
โดยเฉพาะโรคที่มากับน้ำอย่างโรคน้ำกัดเท้า
บริษัทไทยนครพัฒนาขอเป็นส่วนหนึ่งและก็ให้กำลังใจกับพี่น้องชาวใต้นะคะในการต่อสู้กับ อุทกภัยในเวลานี้นะคะ
ซึ่งทางบริษัทได้มอบยาสามัญประจำบ้านนะคะ ยาแก้หวัดแก้ไข้ และก็ยารักษาโรคน้ำกัดเท้า
ซึ่งคิดว่าน่าจะเพียงพอในการนำไปช่วยกับประชาชนภาคใต้นะคะ
ซึ่งณปัจจุบันนี้เราก็มอบผ่านทางสื่อหลายแขนงประมาณก็ ห้าพัน กว่าแผงนะคะ
แล้วก็ยาทั้งหมดเกือบสองหมื่นหลอดคิดว่าเพียงพอในการที่จะช่วยเหลือ
แล้วก็เยียวยานะคะให้กับพี่น้องชาวภาคใต้ของเราค่ะ
ไทยรัฐทีวีขอเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาในภาคใต้ตอนนี้
แล้วก็ขอเชิญชวนประชาชนร่วมกันบริจาคช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัย
โดยจะได้รวบรวมสิ่งของที่ได้รับบริจาคทั้งหมด
ส่งต่อให้กับทหารกองทัพภาคที่สี่
เพื่อนำส่งให้ถึงมือกับผู้ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ต่อไปค่ะ